ครับ Of Thailand, the seven times เหรียญทองแรกนะครับของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันพาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลนะครับได้จากประวัติวโฮรัมนะครับ
จากการแข่งขันวิวแชร์เรสซิ่งระยะทาง ห้าพัน เมตรชายประเภทความพิการ ที ห้าสิบสามทับห้าสิบสี่ นะครับ
ก็เข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบเอ็ด นาที หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง วินาทีนะครับ
สำหรับประวัติวโฮรัมนั้นถือว่าเป็นนักกีฬาคนพิการที่เป็นตัวเต็งในรายการแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็
หลังจากที่เคยได้เหรียญทองครั้งแรกในปี สองพัน นะครับแล้วก็ได้มาในทุกสมัย
ยกเว้นเพียงแค่ในปี สองพันสิบสอง นะครับที่ไม่ได้แต่ว่ามาครั้งนี้ก็สามารถแก้ตัวได้สำเร็จ
ในปี สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลนะครับ ส่วนคนอื่นของทีมไทยนะครับ
ที่แข่งขันรายการนี้ก็มีเรวัตตานานะครับจบอันดับที่ หก และขจรศักดิ์ธรรมโสพลได้อันดับ
ที่เจ็ดครับ พอได้เหรียญทองแรกแล้วนะครับ
เข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง วินาที
ก่อนหน้านี้นั้นเขาได้มาแล้วหนึ่งเหรียญเงินนะครับจากการแข่งขัน
ระยะทาง หนึ่งร้อย เมตรชายที่เวลา สิบสี่จุดแปดศูนย์ วินาทีครับ
ขณะที่อีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยเรานั้นผลงานยอดเยี่ยมเหมือนกันก็คือ
ได้จากรุ่งโรธไทยนิยมนะครับได้เหรียญทองแดง
เทเบิลเทนนิสในประเภทชายเดี่ยวคลาสหกครับ
โดยรอบ ในการชิงเหรียญทองแดงนะครับก็สามารถเอาชนะปาร์คฮองยู
จากเกาหลีใต้ไปสามต่อศูนย์เกมครับก็ทำให้ในตอนนี้นะครับ
ไทยนั้นอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ครับในการสรุปเหรียญรางวัลนะครับ
มีสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดง
ส่วนจ่าฝูงตอนนี้เป็นจีนและอันดับสองเป็นสหราชอาณาจักรครับ